คุณผู้ชมคะมาดูหัวอกเจ้าของร้านเสริมสวยอย่างพี่ต้อมไกรวิทย์กันบ้างค่ะเจ้าของร้านสุโขซาลอนนะคะที่หลังจากรัฐบาลประกาศผ่อนปรนให้เปิดร้านเสริมสวยบริการตัดผมได้พี่ต้อมก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าเธอปิดร้านมาเนี่ยจะสองเดือนแล้วสูญเสียรายได้ทั้งสามสาขาเนี่ยหลายล้านบาทนะคะตอนแรกก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เปิดร้านเพราะลูกน้อง
ยี่สิบ ชีวิตกำลังจะไม่เหลือเงินใช้แล้วแม้ตัวเองจะยอมจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามทว่าสุดท้ายค่ะร้านก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีเพราะติดว่าเป็นสถานบริการที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะอย่างไรก็ตามพี่ต้อมก็ขอจัดเตรียมร้านใหม่ตามมาตรการและข้อกำหนดที่ทางรัฐบาลขอความร่วมมือมาแบ่งเป็นข้อๆอย่างที่พี่ต้อมแจกแจงให้ฟังดังนี้จ้า

ในเรื่องการเป่าใช่ไหมคะเราใช้ลมร้อนอย่างเดียวเพราะว่าในลมร้อนเนี่ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งและพยายามเป่าออกนะคะแมสต้องมีพร้อมทั้งลูกค้ามารับบริการแล้วก็ตัวช่างและช่างจะต้องมีเฟสชิลด์เพิ่มด้วยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องทำค่ะ นี่คุณผู้ชมขนาดร้านยังไม่เปิดนะมาตรการยังแน่นขนาดนี้เลยนะคะโดยพี่ต้อมเนี่ยยังพาไปดูการจัดวางเก้าอี้ให้ห่างกัน
โดยระบบการจองของลูกค้าเนี่ยจะเปิดเป็นรอบๆนะคะรอบละห้าคนคนละไม่เกินสองชั่วโมงใช้ระบบเหมือนการจองตั๋วดูหนังอะคุณ หลังบริการก็จะมีการฉีดฆ่าเชื้อโรคนำอุปกรณ์ใดกรรไกรหวีทำความสะอาดเป็นอย่างดีโดยพี่ต้อมยังทิ้งท้ายนะคะว่าเธอตั้งใจจะทำตามข้อกำหนดทุกอย่างอืม และอยากให้รัฐบาล

สะอาดการทำสี touch up และจบภายใน สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงครึ่ง สาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยพี่ต้อมว่าอยากให้พิจารณาอารมณ์อร่วย เพราะว่ามันมันเป็นความจำเป็นที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอด เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมค่ะสิ่งที่รัฐบาลผ่อนปลนก็มีแค่สระตัดแล้วก็ไดเท่านั้นนะ คะทำสีดัดผมเนี่ยเห็นว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ ค่ะ จ้ะคุณผู้ชมก็ติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิด